มีเหตุวิหารกลางน้ำวัดเขาสะพานนาคที่จังหวัดลบบุรีพังสุดตัวลงมานะครับ
พังเสียหายทั้งหลังทางวัดต้องปิดกั้นพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อความปลอดภัย

สภาพความเสียหายของวิหารกลางน้ำวัดเขาสะพานนาคจังหวัดลบบุรี
หลังซุดตัวลงเสียหาย จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่ซุดตัวลงไปใต้น้ำประมาณ หนึ่งถึงสาม ของตัววิหาร
นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนแตกหักเสียหายและผนังมีรอยร้าวโชคดีขณะเกิดเหตุไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
วิหารแห่งนี้สร้างมาประมาณสามปีภายในเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อปาน
รูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์และหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งอยู่บริเวณกลางสระน้ำของวัด
ขณะนี้อยู่ระหว่างตกแต่งปูพื้นด้านนอกและทางเดินไปวิหารกลางน้ำแต่เกิดการยุบตัวเสียก่อน
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าสระน้ำลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตร ขณะที่กำลังให้อาหารปลาตรงทางเดิน
ได้ยินเสียงดังลั่นจากนั้นวิหารก็ค่อยๆเอ็นตัวไปด้านหลังสุดลง
มีสิ่งของต่างภายในวิหารร่วงหล่นลงน้ำ
ดังคืนแล้วก็นิ่งก็ไหวยังปูนแตกเสียงอะไรไม่รู้
มันซ่าแล้วเสาเสามันล้ม มันก็ค่อยลงค่อยลงค่อยลง
เพิ่งเข้าแล้วให้อาหารปลากัน ตกใจหมดเลย
ชาวบ้านในพื้นที่พากันเสียใจที่วิหารกลางน้ำ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านซุดตัวลง
แต่เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีขององค์พระที่ประดิษฐานอยู่ภายใน
ทำให้ไม่มีใครบาดเจ็บ รวมถึงพระพุทธรูปยังอยู่ในสภาพดีไม่แตกหัก
บารมีของหลวงพ่อคุ้มอยู่ค่ะสลดหดหูกันทั้งทั้งหมู่บ้านนะคะ
ทั้งรอบหมู่บ้านใกล้เคียงก็เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นที่ศูนย์รวมของประชาชนสะพานนาคก็ว่าได้
อันนี้รู้สึกเสียใจมาก
โดยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน
มีการเสริมเหล็กที่ไม่สมบูรณ์และไม่ถูกตำแหน่งตามหลักวิชาการ
รวมถึงการก่อสร้างฐานและตัววิหารไม่มีความต่อเนื่อง
ทำให้ฐานไม่มั่นคงจนเกิดการซุดตัวพังลงมา
โดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลบบุรี
แนะนำให้มีการรื้อทิ้งและสร้างใหม่ให้เกิดความปลอดภัย
เมืองต้นทางวัดได้ปิดกั้นพื้นที่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป
และหลังจากงานลอยกระทงแล้ววัดจะสูบน้ำออกจากสระ
เพื่อให้โยธาธิการเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
จึงจะเปิดให้ได้เข้าชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดต่อไป
แม้ที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านจะซุดตัวลง
แต่ไม่ได้หมายความว่าชาวบ้านจะหยุดเลื่อมใสสัทธา
จากนี้ยังคงช่วยกันทำนุบำรุงสถานที่แห่งนี้
ให้กลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน